ในยกที่สองนี้เป็นการพบกันระหว่าง
นักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดงคุณปู่
กับนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงินคุณตอส
การ drift วีลแชร์โชว์เลยฮะใหม่

แล้วเราไม่มีบ้านอยู่ แล้วเราไม่มีบ้านอยู่
น้อยใจไหมก็น้อยใจแต่สงสารลูกมากกว่าค่ะ

แม่เขาไปโรงเรียนแล้วนะหนูไปด้วยไหม
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อ
ร้องผิดกลับบ้านและเงินทุนที่สะสมมา
จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูกหากร้องผิดทั้งคู่
แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่งร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขัน
มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีนะครับแฟนของเรานะครับแล้วก็แฟนของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
แน่นอนที่สุดนะครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
หลังเคารพทงชาติแล้ว สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันกับรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เป็นการประชันนะครับในเรื่องของความแม่นยำของเนื้อเพลงนะครับโดยผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับ
ซึ่งบนเวทีแห่งนี้นะครับเราก็จะมีนักสู้ถึงสองคนนะครับที่จะขึ้นมาบนเวทีเพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
ถ้าเกิดว่าร้องถูกต้องทั้งสิบยกเลยนะครับทั้งสองคนครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาท
ในยกที่สองนี้เป็นการพบกันระหว่างนักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดงคุณปู่คุณแม่ลูกสามหัวใจแกร่ง
กับนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงินคุณตอสหนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ
การประชันเนื้อเพลงในวันนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันครับ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ ขอต้อนรับทั้งสองท่านสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
วันนี้ทั้งสองท่านดูสดใสทีเดียวนะครับมาพร้อมกับครอบครัวทั้งคู่เหมือนกันนะครับ

แน่นอนมากับสามีนะครับคุณฤทธิ์แล้วก็ลูกทั้งสามคนนะครับ
น้องเป็นต่อน้องพอใจแล้วก็น้องใบข้าวที่อยู่บนอกคุณพ่อนั่นนะครับสวัสดี
ดีค่ะ
มาครั้งที่แล้วนะคะก็ทั้งสามน้องเนี่ยก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับในสตูเท่าไหร่
ก็จะเขินแล้วก็จะโยเยนิดนึงแต่ว่ามาวันนี้รู้สึกสดชื่นขึ้น
พอใจโอเคไหมวันนี้โบกมือให้คุณแม่หน่อยเชียร์คุณแม่ปูหน่อยโบกมือหน่อยโอเค
นะคะส่วนฝั่งของคุณตอสเนี่ยแน่นอนค่ะขวัญใจมีอยู่สองท่าน
แล้ววันนี้ก็มาทั้งสองท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สาหรือว่าแฟนนะคะคุณหน่อยสวัสดีนะคะ

เห็นการต่อสู้ชีวิตของคุณตอสแล้วเนี่ยของคุณปูตัวเองก็ว่าลำบากแล้วนะครับเป็นแบบร่อนเร่พเนจรย้ายไปเรื่อย
แต่พอเห็นภาพของคุณตอสแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครอบครัวหนูยังโชคดีค่ะที่ครบสามสิบสอง ครับ
แต่ก็พี่ให้กำลังใจเนอะ ขอบคุณครับ
สู้เราสู้ไปด้วยกันเนอะ ครับ

จริงนะคุณผู้ชมรายการของเราบางทีคุณผู้ชมแบบว่าดูแล้วแบบชีวิตเรามันเศร้าหมองจังเลยมันแย่จังเลย
พอเปิดรายการร้องได้ให้ล้านมาบางคนส่วนใหญ่ด้วยนะคะมีพลังใจเอาไปต่อสู้กับชีวิตเยอะเลย
เพราะว่านักสู้ชีวิตส่วนใหญ่ที่เข้ามาในรายการของเราลำบากทุกคนค่ะ
แต่ว่าเขาเหล่านั้นไม่เคยละทิ้งโอกาสค่ะในทุกความลำบากมีความพยายามอันเข้มข้นซ่อนอยู่เสมอเหมือนคู่นี้ค่ะ
วันนี้ใครจะอยู่บนเวทีของเราก่อนคะให้คุณปูแล้วกันเนาะเดี๋ยวเชิญคุณต๊อดลงไปข้างล่างก่อนค่ะขอบคุณค่ะ นักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดงคุณปูคุณแม่ลูกสามหัวใจแกร่ง สวัสดีค่ะชื่อนางสาวอังคณาคำหอมลื่นค่ะอายุสามสิบปีชื่อเล่นชื่อปูค่ะบ้าน
อยู่สุพรรณบุรีทำงานก่อสร้างค่ะ ตอนนี้พักอยู่แคมป์ก่อสร้าง
จังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ แฟนหนูทำงานคนเดียวค่ะ
ตอนนี้หนูทำไม่ได้เพราะหนูต้องเลี้ยงลูกอ่อนสามคนค่ะ
ปูคุณแม่ยอดนักสู้ที่ต้องเลี้ยงลูกถึงสามคน
ในวัยกำลังกินกำลังนอนครอบครัวของเธออาศัยอยู่ในไซต์งานก่อสร้าง
เธอต้องดิ้นรนต่อสู้ทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้มีกินในแต่ละมื้อ
นี่ค่ะห้องของหนูค่ะ กับครอบครัวค่ะ นี่คือลูกทั้งสามคนของหนูค่ะ
นี่คนโตค่ะน้องเป็นต่ออายุสี่ขวบค่ะ
ส่วนนี่คนกลางค่ะ ชื่อน้องพอใจ อายุสองขวบแปดเดือนค่ะ
คนเล็กชื่อน้องใบข้าวอายุแปดเดือนค่ะ นี่คือทั้งชีวิตของพวกหนูแล้วค่ะ
มีแค่นี้ค่ะ เดิมแฟนหนูเป็นคนโคราชค่ะ
มีบ้านอยู่ที่นั่นค่ะ น้องชายอยู่ในบ้านหลังนั้นคนเดียว
และจังหวะที่ว่าน้องชายไปโรงเรียนนะคะลืมถอดกระทะไฟฟ้า
ไฟไหม้หมดทุกอย่างในบ้านเอาอะไรออกมาไม่ทันเลยแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ

เพลิงไฟที่เผาไหม้บ้านไม่ใช่แค่เผาไหม้ความหวังเรื่องที่อยู่อาศัยของปูเท่านั้น
แต่มันยังเผาไหม้ความฝันเรื่องการไปโรงเรียนของลูกเธออีกด้วย
ก็เลยต้องใช้ชีวิตล่อนเล่ไปกับแคมป์ก่อสร้างตลอดค่ะ
ลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าเราไม่มีคนดูแลไม่มีบ้านให้ลูกอยู่
เพื่อที่จะไปดูแลลูกให้ลูกได้เรียนหนังสือค่ะ
เสียใจที่ลูกแบบโอ้โหเช้ามาแม่อาบน้ำนะ
หนูไปโรงเรียนก่อน แต่ลูกไม่ได้ไป
แต่ให้ลูกใส่ชุดเพราะเขาอยากใส่
สงสารแต่ลูกค่ะเพราะว่าพูดทุกวันว่าพรุ่งนี้หนูไปโรงเรียนแล้ว
หนูอยากได้เงินรางวัลไปซ่อมแซมบ้านที่โคราชค่ะ

พอขายของหน้าบ้านเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ได้เลี้ยงลูก
ให้ลูกได้ไปโรงเรียนค่ะเหมือนเด็กคนอื่นเขา แม่
คนนี้จะพยายามทำให้ลูกไปโรงเรียนให้ได้ค่ะ

แฟนต้องทำงานคนเดียวเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ตอนนี้ยังอยู่ที่ไซส์ที่สุพรรณอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ย้ายมาไซส์ที่พระรามสองแล้วค่ะ
โอ้เจอกันครั้งที่แล้วอยู่อีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะมาครั้งนี้มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วค่ะ
ถ้าสมมุติวันนี้เกิดพ่ายแพ้แล้วได้ยอดเงินไม่ตามสมควร
ชีวิตของคุณปูก็ยังจะต้องย้ายไปจน

อย่างนี้คุณปูในการที่จะย้ายไปแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย
รู้ล่วงหน้าก่อนกี่วัน
ราวประมาณเดือนสองเดือนอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวเสร็จแล้วทีนี้รู้สึกยังไงเวลาแบบ
เราไปทำบ้านเนี่ยทำบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
พอจะเสร็จจะเสร็จย้ายจะเสร็จจะเสร็จย้าย

บางทีก็หนามน้อยใจไหมก็น้อยใจแต่สงสารลูกมากกว่าค่ะ
ที่ต้องแบบว่าเล่ร่อนไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
น้อยใจมีอยู่แล้วเรื่องเศร้าในการไร้ที่อยู่มีอยู่แล้ว
แต่ในทุกครั้งที่มองลูกยิ่งลูกโต

เขาพูดเป็นนะคะแม่เขาไปไหนกัน
แม่เขาไปโรงเรียนแล้วนะ หนูไปด้วยไหม ให้หนูไปมั่ง อย่างเงี้ยค่ะ
คำถามของลูกเป็นคำถามที่ไร้เดียงสาเหลือเกิน
แต่มันก็กัดกินใจเราน้ำตาหยดไหมคุณปู
หยดค่ะแต่ว่าบางทีก็ไม่อยากให้ลูกเห็น
ได้จับมือคุยกับสามีไหมสามีว่าไงบ้าง
ก็ไม่รู้จะทำไงกัดฟันใช้หนี้ให้หมดก่อน
แล้วเราก็ค่อยเก็บทำบ้านเนอะอะไรแบบนี้ค่ะ
ณตอนนี้ใครเป็นเสาหลักในการหาเงินคะ

คุณฤทธิ์ ทำงานได้วันเท่าไหร่คะคุณฤทธิ์
วันละสี่ร้อยครับ วันละสี่ร้อย

ค่ากินค่าอยู่ใช้จ่ายอะไรมั่งวันหนึ่ง
ก็ค่าข้าวครับแล้วก็ค่าขนมลูก

ที่จะเอาลูกเราไปส่งให้กับญาติ
แล้วรายได้นะตอนนี้ที่คุณฤทธิ์ทำอยู่

สี่ร้อยนี่ก็แค่ค่ากิน
ก็หมดแล้วในฐานะเสาหลักของครอบครัว
คิดว่าเมื่อไหร่เราถึงจะมีโอกาสได้ใช้หนี้บ้างหรือใช้หนี้จนหมดคุณฤทธิ
บางทีก็เหลือเหลือเหลือน้อยครับเหลือ ไม่ถึงพันครับบางทีครับ
เงินเก็บคงยากการใช้หนี้คงยากความหวังคงลิบหลี
ทีนี้ย้อนไปนิดนึงเดิมทีนี้ก็มีบ้านอยู่

ณตอนนั้นที่มีบ้านอยู่ก็คือทำงานกันอยู่แถวบ้าน
คือบ้านมีอยู่ค่ะแต่ว่าหนูไม่เคยได้อยู่บ้านกัน
เพราะว่าหนูทำงานโรงแรมก็คือมันมีแคมป์ของโรงแรม

ใช่เป็นห้องพักให้ค่ะแล้วคืออยู่แต่แบบนั้น
อยู่ห้องพักพนักงานเพราะว่าหนูทำงานโรงแรมเขาเป็นคนสวนอย่างนี้ค่ะ
ใช่ก่อนหน้าที่จะมาทำก่อสร้าง

ใช่เพราะว่าตรงนั้นหนูต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าห้องด้วย

แล้วก็เลยต้องย้ายไปตามแคมป์ต่าง

ตอนนี้พอเรามีลูกอยากได้ที่อยู่เป็นหลักแหล่งกลับไปอยู่บ้าน

ค่ะนี่คือปัญหาหลักของคุณปูเลย

เรื่องการใช้หนี้หลังจากที่ทำบ้านสำเร็จถูกไหม

อยากได้เงินเท่าไหร่ถึงจะพอกับการเอาไปซ่อมแซมบ้านที่ถูกไฟไหม้

แค่พอได้คุ้มแดดคุ้มฝน

เพื่อจะเอาไปซ่อมแซมบ้านที่มีอยู่แล้ว

เพื่อพากันไปให้ถึงสิบเพลงนะคุณปูนะ

อย่าแพ้ภัยตัวเองเป็นใช้ได้

ในยกที่สองเป็นคนแรกนะครับตอนนี้มีเงินสะสมร่วมกันอยู่แล้วในยกที่หนึ่งนะครับหนึ่งหมื่นบาท

เลยนะครับตอนนี้ก็มาเริ่มกันที่ ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า
ของคุณปูมาเลยครับ

เคยฟังแต่ก็แกะเนื้อได้บ้างไม่ได้บ้างเลยค่ะ

เคยร้องจนจบไหมครับเพลงนี้
ก็มีค่ะร้องแข่งกับเสียงลูก

เรามีตัวช่วยให้นะครับสามแผ่นป้ายนะครับ

การชิงล้านของคุณปูกับคุณตอสนะครับ

คุณปูครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ขนาดบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจก็ไม่ใช้เนอะ

นะครับวันนี้คิดว่าจะต้องทำให้ได้นะ

นึกถึงการซ่อมแซมบ้านนึกถึงการขับรถ

จูงมือกันไปสองคนเอาภาพนั้นอยู่ในหัวให้ได้แล้วพุ่งไปนะคุณปู
นะครับ ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้โชคดีนะครับยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สองเพลงมาครับ
อืม
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ

งรักเอื้อทนที่ไหน
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ
สามสิบบาทเลยเก็บไว้
ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิดได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกล ฉันคอยไกลเธอในฝัน
ฝนตก
ทางนี้จะหนาวถึงเธอไหมนั้น
ห่วงใยจากใจของฉันเธอเคยจะรู้หรือเปล่า
โอ้ยใจนะใจ
ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ
เวลาที่จุดจุดจุด

ยใจนะใจ
ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุด

จบไปแล้วนะครับเพลงในยกที่สองของคุณปูนะครับ
เป็นเพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานะครับขอจองในใจ

แต่วันนี้กองเชียร์พลังดีมากนะฮะ

แต่ช่วงแรกรู้สึกดูจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ

แต่ว่าเป๊กฟังอยู่มันมีจุดแอบเอ๊ะอยู่เหมือนกันหนึ่งจุด

ก็กังวลเหมือนกันค่ะตอนท่อน

ใช่ค่ะมันจะมีคำที่ใช้เหมือนกัน

ขอให้เป็นในทิศทางที่ดีกันแล้วกันนะคะยังไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตส่งไม้ต่อนะ
เพลงที่สองของคุณปู่นี้
เพราะกำลังใจจากลูกน้อยและสามี
แต่ก็มีบางจุดที่ชวนให้หวั่นใจอยู่บ้าง
ช่วงหน้าแชมป์ของเราคุณตอสจะเป็นฝ่ายร้องบ้าง
รอเอาใจช่วยกันครับร้องได้
มุมน้ำเงินนักสู้หนึ่งสมัย
หนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ
ตอสชายหนุ่มที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ครึ่งท่อน
ผู้ที่มีหัวใจไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็จะใช้วิธีคานเป็นซะส่วนใหญ่

อาจารย์ก็เห็นว่าเฮ้ยเราอยากจะให้เรามีความสามารถ
ดันพื้นได้หกสูงได้อะไรเงี้ยยกล้อได้
แต่ว่าไอ้การยกล้อนี่คือเป็นเรื่องที่ยากเลยเพราะเราไม่เคยเจอ
ใจมันไม่สู้แล้วเพราะเรากลัวอยู่แล้วเนี่ย
ปีแล้วที่ว่าจะชินกับการที่จะยกล้อแล้วก็จะไม่จะไม่หงายนะครับ
อยากจะมีร้านซ่อมมอไซค์เล็กๆเป็นของตัวเอง
ที่มองว่าเราจะซ่อมรถได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นอาชีพของเราเองเลย
ที่เป็นนายตัวเองซึ่งผมชอบการที่ใช้ชีวิตอิสระ
คุณตอสตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตว่าจะใช้วิวแชร์นะครับ
ส่วนตัวเนี่ยได้แค่วคล่องว่องวัยมากแต่ ทราบจากทีมงานนะครับ
บอกว่าเคยมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ คุณตอสเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแย่
แหยงกับไอ้รถวิวแชร์นี่มันเป็นยังไงครับ
ตอนเด็กจริงเนี่ยครับแม่ก็จะซื้อรถพลาสติกครับ
เป็นรถขนทรายเนี่ยให้เรานั่งแล้วก็ให้เราใช้มือขเทิบไป
พอตอนแม่ไปฝากเรียนอนุบาลเนี่ยครับก็จะมีอาจารย์เอาวิวแชร์มาให้นั่งทีเนี้ย

แล้วก็รถเก้าอี้มันก็ไม่ใช่เก้าอี้นะมันก็แบบมีล้ออย่างนี้
อะไรที่มันสามารถหมุนและไปได้เร็วขนาดนี้แล้วมันสูง

ก็จะแบบจะหงายไปเลยครับเพราะว่าก็เลยแบบเวลานั่งตอนใหม่ก็จะไม่กล้าพิง

ก็นานอยู่ก็จะมีแบบให้ครูหรือว่าให้เพื่อนคอยเข็นเอา
เราจะไม่ค่อยกล้าเถิบไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าแรงก็จะยกเลย

กี่ปีที่กว่าจะได้กลับมาใช้วิวแชร์อีกครั้ง
ตอนอายุสิบสองขวบเนี่ยที่กลับไปเรียนใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไปอยู่ปหนึ่งใหม่ในอายุสิบสองขวบแล้วก็อาจารย์ก็เอารถมาให้นั่งใหม่
ก็กลัวอีกอะครับเพราะว่าเราแบบเหมือนไม่ได้นั่งไปนาน
อันนี้รอบสองแล้วนะ ก็ยังกังวล รอบสองแล้ว
กี่ปีกว่าจะคล่องถึงก็ดิบได้ขนาดนี้
แต่รอบนี้จะไม่นานมากก็ประมาณสองอาทิตย์มานั่ง
แล้วก็รู้สึกพี่ขอไปเองบ้าง
แต่ยังไม่ใช่คันที่กระฉับกระเฉงตรงนี้นะ

จนใช้มาทั้งหมดสิริรวมในการใช้วีลแชร์
ตั้งแต่การกลับมาฝึกครั้งนั้นตอนอายุสิบสอง

ตอนนี้เลยกี่ปีแล้วที่ใช้วิวแชร์มาทั้งหมด

ณตอนนี้ความคล่องบนวิวแชร์มีขนาดไหน

ตบมือให้หน่อยนะครับ เอาล่ะวันนี้ความคล่องในเรื่องของการใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆการคล่องในการดำเนินชีวิตเยี่ยมมากแล้วทีนี้ต้องการทักษะนี้ค่ะบนเวทีของเรานั่นคือทักษะการร้องเพลงอยากให้คล่องเหมือนกัน ใช่ค่ะนะฮะก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับ
ก็ ต้องถามย้ำกันอีกทีนะครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้มั่นใจแล้วก็เข้าใจว่าคุณต๊อดมารายการของเราเนี่ยนะครับต้องการเงินทุนสะสมเท่าไหร่และเอาไปทำอะไรบ้างครับ ก็อยากจะได้สองแสนครับเพื่อที่จะไปเปิดอู่เป็นของตัวเองครับ
สองแสนบาทเพื่อจะเปิดอู่เป็นของตัวเองนะครับ
แล้วก็จะได้เรียกว่าไม่ต้องไปไหน
จะได้อยู่กับแฟนด้วยอยู่กับคุณแม่ด้วย
พร้อมนะครับ ยกที่สองนะครับ พร้อมครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
อินโทรยกที่สองของคุณตอสมาเลยครับ

ถ้าพูดถึงความถนัดนี่มันก็ไม่ค่อยถนัด
ใช่ครับเราแบบเราติดสำเนียงเหนือมาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าก็เป็นศิลปินวัยรุ่นเหมือนกัน

อาจจะอ้ายมีเหตุผลครับ
ผลนะคะ ก็ภาคเหนือก็จะฟังกันบ่อยอยู่ครับ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับคุณตอสเรามีตัวช่วยให้นะครับ

ตลอดการชิงล้านของคุณตอสและก็คุณปูนะครับ
ยกที่สองนี้คุณตอสครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
ล้านยกที่สองเพลงมาครับ
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย
อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน
อ้ายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทุนหัวสิมาพัวพัน
โปรดอย่ามาทิ่มความฝัน
ที่อายเลยนะ
บ่เคยให้ใจกับไผ
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา
ดูแลให้ดี
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อ้ายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินห่วงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้

ยให้ใจกับไผ
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้า
มาดูแลให้ ดี
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อ้ายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
อ้ายมีเหตุผล
แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ
อ้ายบ่เคยคบใครหลายคน
มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามน
เชื่อใจอ้ายเด้อ
อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี
ทั้งที่ใจนั้นมี

ยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจ
ยังหวังดีกับน้องเสมอ บอกเคยรักใคร แม่ เพลง
ก็สุดเสียงเลยเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นคีย์แผ่นเลยเนอะเป็นคีย์คุณเบิ้ลเลย
ใช่ค่ะนอกจากสุดเสียงนะคะยังเรียกว่าสุดสายตา
บอกได้เลยว่าตัดทุกคนออกหมดเลยระหว่างร้องเพลง
เหมือนถ่ายเอ็มวีกันอยู่สองคนเลยฮะ
ส่งสายตาตลอดเลยนะคะ
บอกได้เลยว่าระหว่างทางไปถึงตรงนี้นะคะ
มดเดินเป็นทางไปเลยนะคะ

ก็อาจจะมีสั่นนิดนึงครับเพลงนี้มันเสียงมันค่อนข้างสูง นะฮะ ขอเนื้อนะครับคีย์ไม่ว่ากันค่ะขอเนื้อถูกต้องค่ะ

ค่ะคุณปู โอ้โหด้วยความยากของคีย์เพลง
ทำให้คุณตอสต้องร้องออกมาแบบสุดเสียง
แถมส่งใจให้แฟนแบบสุดหัวใจแบบนี้
เพื่ออนาคตของคนที่นักสู้ทั้งสองรักแล้ว
ยกนี้จะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
เรามาฟังผลในยกที่สองช่วงหน้าครับ
ร้องได้ให้ล้าน ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่
ยดน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี ยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

บ้านค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ พอได้เหลือขายของหน้าบ้านเลี้ยงลูกค่ะ หลังเดิม
ก็อยากได้สักสองแสนครับเพื่อไปเปิดอู่ครับผม ยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทคุณปูและคุณตอดร้อง
ได้ครับ ร้องได้

ประกาศแบบนี้โอ้ดีใจค่ะหัวใจพองโตเลยค่ะ
ร้องได้ทั้งสองคนแบบนี้นะคะสามารถสะสมเงินร่วมกันในยกที่สองค่ะ

จุดที่เราหวาดเสียวกันในช่วงแรกคุณปูโอเคไม่มีอะไร

ลื่นขอให้ไม่มีอะไรและราบลื่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
อีกหลายยกจนกว่าจะครบยกที่สิบคุณตอสเหมือนกันขอให้มั่นคงสม่ำเสมอ
เวลาร้องขอให้มีอินเนอร์ส่งสายตาหวานเยอะไปตรงนู้นเยอะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ให้ส่งสายตาอย่างเดียวให้ลงไปเติมความหวานกันก่อนนะคะ
เพราะว่าในรอบนี้เดี๋ยวให้ร้องอีกเพลงนึงแต่ว่าให้คุณปูร้องก่อนเดี๋ยวเชิญคุณตอสข้างล่างเลยค่ะ
เปิดศึกยกที่สามมูลค่า สามหมื่น บาทกันด้วยคุณปู่คุณแม่ลูกสามหัวใจแกร่ง
ตอนนี้ก็มาถึงยกที่สามแล้วนะครับรู้สึกผ่อนคลายอะไรบ้างหรือยังฮะ ผ่อนคลาย
ก็นิดนึงค่ะใจชื้นคุ้นกับเวทีนิดนึง
เพราะฉะนั้นในรอบนี้ค่ะในยกที่สาม
ตั้งใจให้ดีนะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ ไปถ้าพร้อมมาเลยนะครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณปูมาเลยครับ
คุณปูยากง่ายยังไงคะ
หนูชอบเพลงนี้ค่ะแต่ว่าไม่ได้ ไม่ค่อยได้ฟัง

ของคุณธิดานะฮะคุณธิดาดวงดาว นะครับ ก็ไม่เร็วนะฮะ
เป็นเพลงไม่เร็วมีเวลาผมว่าน้องมาคิดเนื้อตามได้เลยนะ
เพลงนี้ นะครับถึงเวลาหรือยัง อุ้ยไม่อยากให้ประมาทเลย
เรามีให้สามตัวช่วยนะครับเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณปู
และคุณตอสในยกที่สามนี้คุณปูครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ยังไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ ยังไม่ใช้นะครับเป็นคำตอบของคุณปูนะครับเพราะ ว่าอะไรครับ

สวัสดีค่ะ
นี่หรือ ดูเหมือนเครื่องจะติดแล้วครับ
นักสู้ผู้ท้าชิงของเรา
แม้เนื้อเพลงจะบีบคันหัวใจ
แต่คุณปู่ก็ร้องได้รื่นหู

เรียกเสียงปรบมืออย่างเกลียวกราว

ที่ต้องมาร้องต่อในครั้งหน้า

ต้องติดตามกันต่อไปครับ
ตอนนี้เราสองคนก็มีเงินสะสมด้วยกันแล้ว สองหมื่น บาทครับ

คุณตอสคะแล้วนะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ

ก็จะเป็นในส่วนของ รถที่มีปัญหาครับ
โดยใช้โปรแกรมเข้าไปตรวจสอบดูส่วนเสียหายอย่างนี้ครับ
ผมจะชอบมอไซค์มากกว่าเพราะว่ามันมีขนาดเล็กกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเป็นมอไซค์นี่คือถ้ายกขาตั้งคู่ให้แล้วก็จะถอดล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักเจ้าอีก
ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่ฮักแล้วล่ะ
คุณตอสและคุณปู ร้อง

บ้านนอกวันนี้ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ
Subscribe และกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน